ทรงนางงามเลยอะ

เป็นมิสแกรนด์กำแพงเพชร สองพันยี่สิบ ค่ะ

แน่นอนค่ะหนูสูงขนาดนี้ก็ต้องสูงกว่าหนู

เพราะเอิญต้นหอมตัวซ้นไงช่วงหลัง

คุณเชื่อเรื่องดวงชะตาไหม

เพิ่งจะบินกลับมาเมืองไทยจากโปแลนด์
ใกล้เพื่อนบ้านเพื่อนบ้าน เพื่อนบ้าน
ถ้าพร้อมแล้วไปพบกับหนุ่มโสด
คนที่หนึ่งของเราคุณตั้ม

โอ้โห โอ๊ยหิว
คุณตั้มครับแนะนำตัวสักนิดหนึ่งครับ

มีทีมการออกแบบ

ในบ้านเราหลายต่อหลายอัน อ่า

ตร คนที่สามของเรานะครับ

คุณครูครับ ไม่ต้องตกใจตื่นเต้นอะไร
พอออกมาเห็นผู้หญิงกรี๊ดก็เลยเดินเซไปทางหนึ่งทางใด
ใช่ ขี้อาย เป็นหนุ่มขี้อาย
ขี้อายน่ารักไงคุณแนะนำตัวนิดนึงครับ
สวัสดีครับผมชื่อภูเพชรประสมกูลครับ
คนสุดท้ายของเรานะครับคุณพาสอายุยี่สิบสี่ ครับ
โดนใจ แนะนำตัวครับ สวัสดีครับ ชื่อพาร์ทครับ
นายพัชรพลสันติพรอายุยี่สิบสี่ปีครับ
คนนี้ คนแรกใครดีครับคุณวีนัสครับ

แต่อีกสัญญาหนึ่งเขาก็เป็นคนไม่ยอมคนเหมือนกัน

สบายเลยใช่ไหม คนนี้เอาอกเอาใจดูแล สบาย
ชินชาจนรับอย่างอื่นไม่ได้ใน โลกนี้แล้ว เอาโห เดี๋ยวนะฮะเดี๋ยวฮะพี่เป็นไรฮะคุณเพชรครับเกิดวันที่อะไรฮะ อะเกิดวันที่ ยี่สิบเก้า ครับ ยี่สิบเก้า สองกับเก้าเนี่ยพวกสำอาง พวกสำอาง มีความสำอาง ยี่สิบเก้า อะ
เนียบเรื่องของการแต่งตัวอะเขาเป็นคนไม่เชื่อก่อนเขาเป็นนักต่อต้าน เกิดวันอะไร วันอาทิตย์ และไงต่อ วันอาทิตย์ครับ

เขาเป็นคนคิดการใหญ่แต่ว่าจริงๆนะเวลาเขาต่อต้านไปแล้วเกิดเหตุไปแล้วเนี่ยพอทำไปอะไรไปแล้วเขาเขากลับมาสงสารเป็นคนขี้สงสาร จริงป่ะเนี่ย เพชรใจอ่อนขี้สงขี้ สงสารใช่ครับ ขี้สงสารมากขี้สงสาร
คุณภูครับ เชิญครับ

ที่เท่าไหร่ฮะ สิบห้า สิบห้า สิบห้าครับ

ชอบศิลปะชอบวาดรูปชอบเขียนรูปชอบงานศิลปะ
มีไหมมีวาดรูปมีชอบงานศิลปะเปล่า ตอนเด็กๆเคยวาดรูปครับแต่โตมาไม่วาดแล้วครับ
ตอนนี้เพน ตอนนี้ไม่เพ้นด้วยครับขี้เกียจแล้วครับ ขี้เกียจแล้ว แสดงว่ากูทายมาผิดเลยใช่ไหม มึงอะหลายครั้งนะเรื่องตาแดงทีกูไม่ว่าแล้วนะ พอกูทายบอกว่ามึงไม่ใช่เลย มึงเยอะมึงเยอะมึงเยอะเกิดวันอะไรเกิดวันอะไร เกิดวันพฤหัสครับ วันพฤหัสครับเอาละอาจารย์ติ๊กนี่แม่นมากเลยนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยเขา

เขาเขาเหมาะที่จะเป็นคนสอนคนเหรอ ใช่
ใช่แต่ตัวเองก็สับสนกับตัวเอง
จะทำไอ้นี่ดีไหมจะทำไอ้นี่ดีไหม

มึงตาแดงครั้งที่สองนะกูบอกให้
มึงต้องผสมน้ำมึงอย่าผสมโซดา

ตาแดงเนี่ยตั้งแต่เปลือกตาใน

เขาอ่อนเขาแบบจินตนาการ
เขาเขียนกรเขียนบทกรร้องเพลงสุนทรี

โรแมนติก ชอบเขียนบทกลอนไหมครับ โรแมนติก

ชอบครับชอบชอบมาก อ่า ชอบแล้ว ชอบ ชอบมากร้องเพลงชอบไหม ชอบครับร้องในห้องน้ำทุกวัน
ชอบเปิดคอนเสิร์ตในห้องน้ำครับ ใช่ครับ เปิดคอนเสิร์ตใน ห้องน้ำสุนทรีขนาดนั้นเลยร้องสัก
นิดให้น้องเขาฟังหน่อย จะดีเหรอครับ ไม่ดีก็ไม่ต้องร้องดีไหมล่ะร้อง ถ้าไม่ดีไม่ต้องร้อง ไม่ดี เกิดวันอะไรครับ
สครับ วันพฤหัส วันพฤหัสครับ อ๋อวันพฤหัสมีเซนส์บางอย่าง Sixth Sense เหรอ ใช่ครับ ใช่ ใช่ อะเพิ่งจะ ถูก ครั้งแรก
คนแรกที่จะต้องอกหักจาก
คุณวีนัสก็คือ ผ่านค่ะ คุณพาสไปก่อนเล
เอาล่ะทำไมคุณพาสอกหักคนแรก
เพราะว่าพระดูเจ้าชู้ค่ะ
หน้าตา ดูเจ้าชู้จริงป่ะ จริงเหรอต้นหอม ทรงเนี้ย ทรงเนี้ยเจ้าชู้
ริง ตั้งใจเนี่ยจะทำอาหารสุดพิเศษเนี่ย เนี่ยหน้าทรงๆเงี้ย
มอบให้กับผู้หญิงคนหนึ่งอะ แล้วเขาดันกินแล้วแบบไม่ชอบเนี่ย
คุณตั้มจะทำยังไงถ้ามันไม่ได้จริงเดี๋ยวทำให้ใหม่ครับแล้วตอนทำให้ไปช่วยชิมด้วย
ก็คือในห้องครัวเลยใช่ไหมคะ ไม่ใช่ครับ
ไปทำใหม่ในห้องครัว เออ
นับหนึ่งที่ห้องครัว แล้วสองไปไหนต่อ ใช่ครับใช่
สองไปโต๊ะกินข้าวครับ ไปที่โต๊ะกินข้าว
เป็นไง สามจบที่ไหน เออ

โซฟา

เหตุผลที่คุณเลิกกับแฟนคนล่าสุดของคุณ
เขาเป็นคนที่ชอบกินบนที่นอนครับแล้วทีนี้เขาก็ชอบแบบ
เอามือมาจับมาจับผมหรือไม่ก็จับมือถือเล่นต่อ
โดยที่แบบว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ
กปรกว่างั้นเถอะ ผมรู้สึกเหนียวเฉยๆครับ

เป็นไง happy ไหม

เกิดวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาค่ะ ยี่สิบห้า

คนที่จะเป็นคู่มิตรกับเขาเนี่ย

เขาหาแฟนผู้ชายที่เกิดวันศุกร์ไม่ได้เลย

เขาจะรู้สึกว่าที่ปฏิบัติมาเนี่ยมันไม่ใช่ความรู้สึกก็ไม่ใช่

ส่วนวันเกิดคุณเพชรเกิดวันอาทิตย์

อาทิตย์อยู่กับเขาเนี่ยเขามองตากัน
เขาใช้สื่อสัมพันธ์ด้วยสายตามองกัน

หนุ่มโสดดวงที่สมพงษ์กับคุณวีนัส
มากที่สุดคือใครครับ
คุณเพชร ครับ คุณเพชร
ก่อนที่เขาจะเปิดโอกาสในการเลือกและตัดสินใจ
ผมมีโอกาสให้พวกคุณอยากจะพูดอะไร

ว่า ว่าว่าจะเป็นอย่างที่ นี่
อาจารย์ติ๊ก ทำนายไว้หรือเปล่า อ่า

ท้าเลยท้าเลยลองดูก่อนก็ได้
อะคุณเพชรครับอยากจะพูดอะไรครับ

หรือว่าทำงานเยอะแต่ที่จริงผม
ถ้าเป็นเรื่องความรัก

ทั้งสองท่านพูดมาเรียบร้อยแล้ว
ทุกอย่างอยู่ที่คุณวีนัสคนเดียวเลย

จะต้องตัดสินใจเลือกหนุ่มโสดเพียงแค่คนเดียวเท่า

หรือคุณจะเลือกดวงชะตาฟ้าลิขิต

ผมจะเชิญคุณไปยืนระหว่างผู้ชายสองคนนั้น

คุณปล่อยมือคนที่ไม่ใช่
แล้วจูงคนนั้นลงมาหาผมครับ

พร้อมแล้วเชิญขึ้นไปตรงนู้น เลยครับเชิญครับ
โอ้ยโอเค

วันอาทิตย์อยู่กับเขาเนี่ยเขาใช้สื่อสัมพันธ์ด้วยสายตามองกันเขารู้ใจกัน
ถ้าเป็นเรื่องความรักผมมีเวลาให้เสมอครับ
ดวงเราอาจจะไม่สมพงษ์กันนะครับผมว่าการกระทำผมสำคัญ และสามารถพิสูจน์ได้ครับ
หนุ่มโสดคนที่ใช่คือใคร
บทศวรรษ

มันแปลว่าอะไรโอ้โห
เลือกเสียงหัวใจของตัวเองมากกว่า
เสียงของหัวใจมันดังวันเสาร์กับวันศุกร์

อยู่ด้วยความเป็นเพื่อนอยู่ความเข้าใจกัน

มันจะไม่ไม่ได้ดังที่ใจต้องการ